หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะฮะดังมากมากจริงสำหรับ
พระเอกวิกเจ็ดสียูโรยศวรรษเขานั่นเองนะคะ
ตอนนี้งานละครปังต่อเนื่องหลายเรื่องเลยนะ
ส่วนเรื่องความเทลนด์ขี้เล่นก็ไม่เป็นสองรองใครเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยน้องเขาไปออกอีเวนต์แล้วไปเจอคุณป้าท่านหนึ่งทัก
ระหว่างกำลังเดินไปขึ้นรถตู้
ยูโรก็หันไปตอบทันควันเลยนะคะแต่ตอบว่าอะไร
เดี๋ยวให้ไปดูกันคลิปนี้ลงติ๊กต๊อกวันเดียวคนดูเป็นล้าน

เลือดอีสานให้ดังยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะไปดูเลยจ้า
เราก็หันไปบอกว่ายูโรครับก็จะกลายเป็นยูโรวันพุธ
ว่าผมจะฝากว่า ฝากวันพุธวันพฤหัส ฝากวันพุธ

เออ ได้ดิเออนะคะ น่ารัก

เพราะว่าเห็นล่าสุดเนี่ยยูโรเขาไปเขิน
สนิทอย่างเข้มหัสวีก็สายชงเหลือเกิน
แซวสนั่นเลยตกลงจีบไม่จีบนะคะ

คุณผู้ชม เพื่อน ครับเป็นเพื่อนเป็น เป็นเพื่อนก่อนครับไม่
เขินอะไรกัน ก็เป็นเพื่อนกันมายิ้มให้คุณยังยิ้มให้ผมแสดงว่าคุณเป็นแฟนผมปะเนี่ย ยิ้มหวานแท้
ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบทั้งทั้งผมแล้วก็พิงพลอยนะครับ
ก็ฝากติดตามผลงานเห็นไหมพูดไม่ถูกนะ เริ่มมีพิรุธครับ เนี่ยลึกๆในใจชอบเขายังไง
หรือเปล่ามันก็เลิกลักเป็นธรรมดา ใช่ตอบได้ไม่เต็มปากเต็มคำ ตอบไม่ถูกเลยนะบักหาม